ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา
กลับมาลุ้นกลับมาดูดวงกันต่อนะคะ

นั่นก็คือเดือนพฤษภาและมิถุนายนค่ะ

เดือนพฤษภาคมต้องระวังเรื่องของความใจร้อน
แล้วก็อุบัติเหตุในการทำงาน
คืออย่างนี้ไม่ว่าคุณจะใช้สมองหรือใช้กำลัง
ง่วงป่วยควงกะอะไรพวกนี้ต้องระวัง

โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ความรัก
มันก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงได้ ค่ะ

คือด้วยความที่ตัดสินใจเร็ว
เราก็เรียกว่าต้องเช็คและศึกษาก่อนว่า

เอียดละออเขาเกิดเดือนเดียวกับหนูนะ

ฟาดเลยเป็นคนช่วยมาก เรื่องเงินเหรอ แล้วความรักนะคะ เป็นคนช่วย

เรื่องของความรักนะคะก็ถ้าเป็นโสด

คือมันมาไปว่ามาไวไปไวแต่ว่าเรื่องคนที่มีคู่ต้องระวัง
เพราะมักจะหึงโดยไร้สาเหตุ

ที่ยังไม่ได้เขาเรียกสืบสาวราวเรื่องไปฟังคนเขาเมาส์กันปั๊บแล้วมาทะเลาะกัน

นี่ก็สำหรับคนที่เกิดเดือนพฤษภาต่อไปเป็นมิถุนายน
เกิดเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะช่วงนี้มันดูเหมือนนิ่ง
ดูแบบว่าเอ๊ะทำไมเหมือนไม่พัฒนามัน
เหมือนเขาจะให้ตำแหน่งเราจะเลื่อนจะโปรโมทเราทำไมเขาดูนิ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ทุกอย่างมันนิ่งดูตัวเองก่อนว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยค่ะ
ฝีมือเรานิ่งไปด้วยไหมเราไม่ได้พัฒนาหรือเปล่า
ต้องหาเวลาไปศึกษาพัฒนาอะไรที่มันนอกเขาเรียกอะไรนะ
เหนือกว่าเพื่อนร่วมงาน

แล้วเชื่อไหมเป็นคนที่เป็นคนที่ทำงานขยัน

เรื่องการเงินเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก
คืออาจจะไม่ได้ใช้เงินเลยด้วยซ้ำเพราะมัน ไม่ได้ เออ เฉย แฉะแบะอะไรอย่างนี้ ไม่ เฉย ไม่รู้ ทำอะไร
หรืออาจจะต้องกินเงินเก่า เพราะด้วยความที่เราบางทีงานเรา
ใช่มันไม่ได้ไปข้างหน้าเงินเงินมาไงเงินใหม่ไม่มาก็ต้องกินเงินเก่า

มาเรื่องความรักเนี่ยความรักก็เฉยๆไม่ได้ขวนขวายที่จะไปหา ใคร เลย ใช่เป็นเดือนที่นิ่งนิ่ง เดือนนี้ หลับดีกว่า slow life มาก
เฉพาะสัปดาห์นี้สัปดาห์ เดียว ที่เขาดูแบบว่าเออเฉยๆอะไรอย่างงี้ ขนาดคนที่รักกันอยู่มีคู่ ค่ะ อ๋อ อืม

สิงหากัญญาเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าคือด้วยงานและหลายอย่างมันดีนะคะก็ทำให้เงินเข้ามาแล้วก็อาจจะมีราบรอยมีโชคราบที่คัดไม่ถึงด้วยแต่สำหรับใครที่ไม่มีโชคราบไม่มีอะไรจริงมีเพศรับสำหรับทุกคนเลยนะคะในการเก็บสตางค์เนี่ยเงินเนี่ยปกติเราจะเก็บเนี่ยเป็นคนมีระเบียบไหมมีระเบียบระเบี
เลยนะ ด้วยหลักวิชาการธรรมดาทั่วไป เคยเห็นไหมบางคนเขาก็หยิบซุกซุกซุกเวลาที่หยิบขึ้นมาเนี่ยมันจะหล่นง่าย หล่นง่าย แต่ถ้าเราวางเป็นระเบียบ และโดยเฉพาะถ้าเราเอาแบงค์ใหญ่ห่อแบงค์เล็ก ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ เอา แบบ อ่าอ่า โอ้ฉัน เห็นเยอะ เลยคุณหล่น ด้วยค่ะ อะ หลายคนงงแบงค์ ใหญ่ห่อแบงค์เล็กจะมาห่อแบบห่อก๋วยเตี๋ยวหรือ เปล่าไม่ใช่ แบงค์ใหญ่อยู่ข้างหลังสุดนะคะแล้ว ก็เ ออแบงค์แบงค์พันแบงค์ห้า ร้อยแบงค์ ร้อย แบงค์ห้า สิบแบงค์ ยี่สิบแล้วก็ อาจจะ พับอย่างนี้ก็ได้ อ่าพับครึ่งอ๋อ ไม่ ต้อง พัน พันห้า ร้อย ร้อย ห้า สิบ ยี่สิบ ใช่ พับ เก็บใช่ หรืออะแบงค์พันห่อหุ้มไปแล้วก็เก็บในกระเป๋าหรือว่า

เลขท้ายเก้าเลขท้ายแปด
เก็บเสียได้เดี๋ยวไปดูสิอีกทีนึงมีเป็นไม่รู้กี่พัน

เออเอออันนี้ก็ดีเนาะ ลงลับ ไอเดียไอเดียเป็น
เป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปอาศัยอะไรใดทั้งสิ้นเลย

ไปจะไม่ใช้เงินที่ลงท้ายด้วยเลขแปดกับเลขเก้าจะเก็บ ดี

แล้วก็เราก็จะได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำ เนาะ ตายแล้ววันนี้ได้เคล็ดลับดีๆต้องขอบคุณพี่ปูโลกเบี้ยวนะ ใช่ อะไรอย่างนี้เป็นต้น

แล้วก็ใครที่อัปเดตดวงไม่ทันนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถตามเข้าไป
กดไลค์กดแชร์ได้ที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจแม่บ้านประจันบาล
หรือเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีนะคะ

และที่ต้องระวังก็คือระวังโดนหลอก

เหมือนเป็นคนคล้อยคล้อยตาม

ใช่สมมุติใครมาพูดอะไรเนี่ย